กราบขอบพระคุณนะคะ สำหรับทุกๆคะแนนเสียงที่ได้มอบให้กับเราชาวพรรคชาติไทยพัฒนา
ขอยืนยันนะคะว่าไม่ว่าพรรคชาติไทยพัฒนาจะยืนอยู่ตรงจุดไหน
สิ่งที่เราได้ไปพบปะพี่น้องได้เห็นถึงปัญหาและความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชน
พรรคชาติไทยพัฒนาจะพยายามหาทางที่จะแก้ไขและตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนในทุกพื้นที่ที่เราไปไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานะใดก็ตามนะคะ
กราบขอบพระคุณและเป็นหนี้บุญคุณกับทุกคะแนนเสียงและกับพี่น้องคนไทยทุกคนไม่ว่าจะเลือกพรรคชาติไทยพัฒนาหรือไม่เลือกก็ตาม
ในฐานะเป็นพรรคการเมือง เราถือว่าพวกเราเป็นหนี้แผ่นดิน และเป็นหนี้พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนที่เราจะต้องหาทางทำงาน
อธิษฐานนะคะว่าให้หลังการเลือกตั้งแล้วนี้เนี่ยพี่น้องคนไทยจะได้รัฐบาลและได้ฝ่ายค้านที่มีประสิทธิภาพและมีคุณธรรม
เพื่อช่วยกันนำพาให้พี่น้องประชาชนพ้นจากปัญหาและนำประเทศไทยสู่ความเจริญรุ่งเรืองค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ